รอบเพย์ออฟชิงตัวฟุตซอลโลก

ทีมชาติไทยลงเล่นในฐานะเจ้าบ้านพบกับยีรักษ์
โดยเกมแรกเนี่ยไทยชนะมาเจ็ดต่อสองนะครับ
เป็นสกอร์ที่จบในครึ่งเวลาแรกครึ่งหลังกลับมานาทีที่ยี่สิบเอ็ดครับไทยนำสองต่อศูนย์จากมูฮัมหมัดอุสมานมูซาและก็หนีห่างเป็นสามต่อศูนย์จากกฤษดาวงแก้วคนเดิมครับ
ก็ทำสองประตูแล้วก็เจษฎาชูเดชนะครับ

กอร์รวมสองนัดไทยชนะสิบเอ็ดต่อสองทำให้ทีมชาติไทย
ผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่
ลิทูเนีย แล้วก็เป็นสมัยที่ หก ติดต่อกันนะครับ
เวียดนามหนึ่งต่อหนึ่งทำให้เวียดนามเนี่ยได้ไปเล่นฟุตซอลโลกอีกสมัยด้วย
กฎประตูทีมเยือนด้วยนะครับ
สรุปทีมตัวแทนจากทวีปเอเชียกันหน่อยนะครับ
ที่ไปเล่นฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
ต้าอัตโนมัติเนี่ยเป็นอิราณญี่ปุ่นอุสเบกิสถาน
ส่วนโคต้าเพย์ออฟเนี่ยมีไทยหรือเวียดนามเป็นอันดับที่ยี่สิบ
แล้วก็ยี่สิบสี่ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับทีมไทยครับผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลโลกเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับ
โดยผลงานก่อนหน้านี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี สองพัน ที่ประเทศโกเตมาลานะครับ
ครั้งนั้นเนี่ยไปตกรอบแรกศูนย์คะแนนนะครับ
ปีสองพันสี่ที่ไต้หวันก็ได้สามแต้มแต่ก็ตกรอบแรกนะครับ
ปีสองพันแปดที่บราซิลได้สามแต้มแต่ก็ตกรอบแรก
ส่วนปี สองพันสิบสอง ครับไทยเป็นเจ้าภาพตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ
เช่นเดียวกับปี สองพันสิบหก ที่โคลัมเบียก็ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ส่วนในปีนี้ครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ
กำหนดจับสลากแบ่งสายฟุตซอลโลกก็จะมีขึ้นในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับ
หลังเกมไปดูบรรยากาศในห้องแต่งตัวกันหน่อยนะครับ
แข้งโต๊ะเล็กฉลองชัยกัน สนุกสนานเลยครับ
ชื่นมื้นกันไปนะครับสำหรับทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
โอ้โหดูครับเจ้าท็อปนี่เต้นท่าอะไรครับเนี่ย
โอ้โหแล้วเดี๋ยวเดินทางมาถึงที่ประเทศไทยนะครับ
ในวันนี้เวลาเที่ยงแล้วก็จะเข้ารับการกักตัวสิบสี่วันด้วยนะครับ